สมาร์ทปรับผ้านุ่มเข้มข้นพิเศษสูตรใหม่ ไม่ง้อแดด ไม่กลัวฝน ไม่สนเวลา
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่ สด ใหม่ ให้เยอะสรุปแล้วแมสเราจะเริ่มสักแป๊บหนึ่งคือยังไง
แองจี้ ก็ตามกฎก็คือตอนนี้คือหมายว่าทีมงานอะต้องใส่ แต่คนที่อยู่หน้ากล้องเนี่ย
ไม่ต้อง ใช่คือก็คือก่อนก่อนเข้าก่อนเข้ารายการเนี่ยก็คือต้องใส่กับหลังจบรายการ
ต้องใส่ อ๋อหมายถึงเพื่อจะได้ทำการแสดงได้ใช่ไหมล่ะ
เสียงมันก็แหบใส่แอคติ้งก็เยอะบางทีกลับไปเอ๊ะทำไมช่วงนี้ฉันเหนื่อยวะ
เพราะว่ามันใช้การหายใจมากกว่าเดิม

ขออย่างนี้ด้วยกันสะดวกแบบนี้
นี่ไงหรือคุณแม่ช่วยตีความว่า

ก็คือเอาง่ายช่วงทำการแสดงก็ต้องถอดอยู่แล้วล่ะ

ใช่ถ้าเป็นละคร เขาบอกว่านะคุณแม่อ่า
นอกจากมีการห้ามเกินห่างกันหนึ่งเมตร
ให้ผู้ร่วมงานทุกคนสวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้า
นักแสดงให้สวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้า
ก่อนเข้าและออกจากหน้าฉาก
อันนี้ละครใช่ไหม น่าจะเป็นละคร
ค่ะเนี่ยคือการถ่ายทำรายการโทรทัศน์ภาพยนตร์และวีดิทัศน์
ซึ่งเมื่อคณะทำงานหน้าฉากและทุกแผนกต้องมีจำนวนไม่เกินห้าสิบคน
และต้องไม่มีผู้ชมเข้าร่วมรายการ

คือในกรณีนี้ก็คือการมีจุดแอลกอฮอล
แอลกอฮอลก็เหมือนกันแหละแต่เนี่ยที่บอกว่าก่อนเข้าฉากกับหลังเข้าฉากแสดง
ค่อยต้องใส่แสดงว่าตอนที่คุณแม่ได้รำการแสดงอยู่เนี่ยไม่ต้องใส่
ถูกไหมคะ พรุ่งนี้เป็นต้นไปก็จะทาปากแล้ว
เพราะตอนนี้ก็สารภาพกันเลยว่าไม่เคยทาปากเลย
ก็คือละครที่จะต้องตรวจอุณหภูมิกันเยอะนะ
ก่อนและหลัง แอบเห็นสมาร์ทอันนี้เป็นกลิ่นใหม่นะคะ
ใช่ อ๋อเธอเป็นพรีเซนเตอร์เนาะยี่เมย์ ซื้อสิซื้อสิ
ตัวหน้านี่นะคะคุณผู้ชมค่ะกลิ่นใหม่มาแล้วนะคะ
เพิ่มความหอมให้กับร่างกายคุณ
ปกติจะมีสามมีกลิ่นใหม่เพิ่มออกมาอีกสองกลิ่นนะคะด้านหน้า

เมื่อวานนี้เราเสนอข่าวน้องชมพู่เด็กหญิงวัยสามขวบ
ที่หายตัวไปจากบ้านพักแล้วพบว่าเป็นศพ

ตอนนี้นะคะก็มีข่าวคืบหน้าเพิ่มขึ้นค่ะ
เพราะว่ามันมีการตรวจร่างกายของหนูน้อยคนนี้

ไม่มีร่องรอยอะไรเลยคือเหมือน

ทีนี้ทางลุงเนี่ยทางครอบครัวเนี่ยก็ส่งน้องมาตรวจที่นิติเวศ
ปรากฏว่าเจอเยอะเลยถูกกระทำชำราว
มีร่องรอยบาดแผลมีสารคัดหลัง
มีร่องรอยที่อวัยวะเพศนะคะ
ตอนนี้เนี่ยนะคะข่าวก็คือว่าหลังจากที่เด็กหญิงสามขวบ
น้องชมพู่หายตัวไปจากบ้านพักในตำบลในอำเภอดงหลวง
จังหวัดมุกดาหารสี่วันแล้วก็พบศพเป็นสภาพเปลืออยู่บนป่าเขา
คือไม่เสื้อผ้าออกมาจากร่างกายหมดเลย
แล้วก็ทั้งกางเกงแล้วก็รองเท้าอยู่คนละจุดด้วยนะ
ก็พบว่าทางเด็กเนี่ยเธอเบื้องต้นตำรวจกองพิสูจน์หลักฐานเลย
และทีมแพทย์เก็บหลักฐานก็พบว่าเด็กถูกทำร้าย
มีร่องรอยตามร่างกายนะคะ
แล้วก็คนที่ทำเนี่ยคือถอดเสื้อผ้าเด็กทิ้งไว้ที่เกิดเหตุ
แต่ทีนี้ล่าสุดชนสูตรรอบสองเนี่ยจากสถาบันนิติวิทยาศาสตร์เลย
เขาบอกว่าร่องรอยที่ถูกทำร้ายมีบาดแผลที่อวัยวะเพศด้วย
ความคืบหน้าวันนี้พลตำรวจตรีพานุบุรณสิริ
รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสี่ผู้รับผิดชอบ
คดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่ก็เปิดเผยว่า
หลังจากที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ยืนยันผลตรวจร่างกายน้องชมพู่ว่ามีร่องรอยการถูกกระทำชำเรา
ทางพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุข รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ

พร้อมทีมสืบสวนของตำรวจภูธรภาคสี่
ก็ลงพื้นที่ติดตามคดีนี้ที่จังหวัดมุกดาหารอีกครั้ง
ขณะนี้ทางตำรวจชุดสืบสวนก็มีข้อมูลนะฮะของผู้ต้องสงสัย
ซึ่งอยู่ในพื้นที่และได้เฝ้าติดตามอย่างใกล้ชิด และคดีถือว่ามีความคืบหน้าเป็นอย่างมาก อะ
คาดว่าจะจับตัวคนร้ายนี้ได้โดยเร็วเพื่อคืนความเป็นธรรมให้กับครอบครัวน้องชมพู่
ซึ่งท่านกรณีนิติวิทยาศาสตร์ของ สรรพสิทธิ์ประสงค์จังหวัดอุบลราชธานีที่เป็นที่เป็นเรื่องสงสัยกันอยู่เนี่ย
ว่าตรวจร่างกายครั้งแรกเนี่ยไม่พบร่องรอยอะไรเลยนะฮะ
ทางตำรวจจึงจำเป็นต้องส่งร่างน้องชมพู่ไปตรวจซ้ำอันนี้คือตำรวจทางที่อุบล
ที่มุกดาหารนะฮะ ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติพอเพื่อให้คดีสามารถจะเดินหน้าต่อไปได้
แล้วผลก็ยืนยันว่าน้องถูกกระทำชำเลา
ซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีที่พนักงานสอบสวนจะทำคดีให้ได้อย่างถูกทาง
ซึ่งทั้งสองแห่งผลตรวจไม่ตรงกันเนี่ยคาดว่าอาจจะเกิดความผิดพลาด
และความทันสมัยของเครื่องมือแพทย์ค่ะ
อ้าวคำถามคือเด็กที่เรากำลังอ่านข่าวกันอยู่เนี่ย
เพิ่งสามขวบ ใคร มันจัดใครมันจะใจซามได้ขนาดนั้น ต้องยอมรับอ่า นามแฝงคือน้องชมพู่ อืม
ปรากฏว่าก็ถามว่าใครใครเป็นคนที่ทำได้ขนาดนั้น
ในที่สุดช่วงบ่ายหลังจากที่มีการโอเคล่ะผลผลตรวจออกมาแล้ว
ข้างจะชัดเจนแล้วว่าน้องโดนอะไรก็แล้วแต่ไม่ต้องไปพูดถึงเนี่ยนะครับ
มีพยานเขาแฉมาอย่างนี้เขาแฉว่าเห็นผู้ชายเนี่ยร่างใหญ่ใส่เสื้อสีส้ม
อุ้มน้องชมพู่เนี่ยแล้วก็วิ่งหนีหายเข้าไปในไร่มัน
อันนี้คือเหตุการณ์ก็เป็นอย่างนี้คือมีพยานเขาบอกเลยฮะว่าวันที่น้องชมพู่หายไป
บางคนอาจจะไปติดตามเดี๋ยวก่อนที่จะไปถึงไทยรัฐนิวโชว์เนี่ย
จะได้รู้ว่าที่มาที่ไปของข่าวนี้เป็นยังไง นะฮะ
พยานเนี่ยเขาเห็นบอกว่าชายร่างใหญ่เนี่ยเสื้อจำได้เลยจำได้อย่างเดียวว่าใส่เสื้อสีส้ม
ใส่เสื้อสีส้มเนี่ยอุ้มน้องชมพู่เนี่ยวิ่งหนีเข้าไปในไร่มัน
ลักษณะคนที่อุ้มไปเหมือนคนตัดอ้อยฮะ เหมือนคนตัดอ้อย
ปิดบังใบหน้าคิดถึงชุดตัดอ้อยออกไหมก็จะ มี ชุด ไอ้โม่งอย่าง เงี้ย เขาจะ โพก ผ้าของเขา หมดเลย
คาดว่ามันน่าจะเป็นเบาะแสของคนร้ายได้
คือเอาง่ายน้องชมพู่เหตุการณ์เขาเป็นยังไงถ้าสมมุติเราเล่ามาจริงแล้วเนี่ย
มันก็ค่อนข้างจะหลายวันแล้วถูกต้องไหมครับ
เด็กน้องชมพู่เนี่ยเด็กเป็นเด็กสามขวบครับ
เป็นเด็กสามขวบน้องได้หายตัวออกไปจากบ้านพักในอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารเนี่ย
นานถึงสี่วันน้องสี่วันกระทั่งวันที่ไปเจอน้อง
น้องสภาพเปลือย อันนี้แหละที่ทุกคนรู้สึกว่าสงสารเด็กอะ สงสารเด็ก
แล้วเด็กคิดดูว่า มันเท่าหลานเราเท่าลูกเท่าหลานเราอะเด็กสามขวบอะ
อนุบาลอยู่เลยนะ ปหนึ่งนะอนุบาลปหนึ่งอยู่เลย นะฮะ สภาพของน้องเนี่ยเปลือยในป่าบนเขาเนี่ย
ห่างจากบ้านพักของน้องเนี่ยประมาณสักแค่สองกิโลเมตรเอง
อันนี้คือจุดเริ่มต้นของข่าวที่มีคนพูดถึงกันทั้งออนไลน์แล้วก็ออฟไลน์
พูดกันถึงทั่วประเทศจริงถึงว่าเฮ้ย สังคมมัน เราเรียกตัวเองว่าสัตว์ประเสริฐแล้วเหรอ
ถูกป่ะพวกเราเรียกตัวเองเรามนุษย์อย่างพวกเราเราเรียกตัวเองว่าสัตว์ประเสริฐ
ถูกต้องไหม คือไอ้คนที่ทำนี่ไม่ได้กลัวเกรงเลยนะนะ ไม่กลัวไม่ใช่แล้วเด็กสามขวบพี่
มันคือเด็กสามขวบ ปรากฏอย่างที่เมื่อกี้พี่เหมียวพยายามเล่าเบื้องต้นเนี่ยตำรวจกองพิสูจน์หลักฐานทีมแพทย์เนี่ยเขาเก็บหลักฐาน
ก็เพราะว่าเด็กเนี่ยถูกทำร้ายจนตายหรือจนเสียชีวิตนะฮะแล้วก็ถอดเสื้อผ้าเด็กทิ้งไว้ในที่เกิดเหตุ
ล่าสุดอย่างที่เมื่อกี้พี่เหมียวเพิ่งรายงานว่าผลชนสูตรรอบแรกบอกเอาง่ายๆคือน้องไม่ได้โดนอะไร
แค่โดนทำร้ายจนตายถูกต้องไหมฮะล่าสุดก็มาดูชันสูตรรอบสอง อ่านี่ครอบครัวส่งมากรุงเทพ
ถูกต้องมาที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์ ปรากฏว่าสถาบันนิติวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาระบุ
เขาระบุเลยฮะว่าพบร่องรอยถูกทำร้ายที่บาดแผลของอวัยวะเพศ
เขาพูดอย่างนี้เลยนะครับคือความคืบหน้าจริงจริงแพทย์นิติวิทยา
นิติเวชโรงพยาบาลตำรวจเนี่ยเขายอมรับออกมาตรงว่าพบร่องรอยนะ
การทำกระทำที่แบบว่า มันไม่ควรจะเกิดขึ้นกับเด็กสามขวบ
ฉันเป็นกระเทยก็จริงแต่บางทีมันอ่านพวกนี้มันก็สะเทือนใจพอสมควร
นะ นะฮะแพทย์เขาก็เก็บตัวอย่างสารคัดหลังแล้วก็ช่องโค้งช่องคลอด
เพราะว่าจริงแล้วน้องเพิ่งเสียชีวิตได้แค่สี่วันเองถูกต้องไหมฮะ
มันก็เสียชีวิตเพิ่งไม่กี่วันเองน้องหายไปสี่วันอะ
ระยะการเสียชีวิตมันก็ไม่ได้นานเกินไปที่เขาจะเก็บหลักฐานได้ นะ
เพราะว่าถ้าสมมุติน้องโดนข่มขืนหรือน้องโดนกระทำชำเลาจริง

ใช่เพราะว่าตอนที่คนไปเจอเห็นบอกว่าประมาณสักเสียชีวิตไปไม่กี่ชั่วโมง

ชั่วโมงเขาบอกด้วยด้วยการตรวจของสถาบันนิติเวศเนี่ย
เขารู้เลยว่าถ้าสมมุติตรวจตอนนี้มันยังไม่ได้เป็นอาทิตย์เนี่ยมันยังไม่ได้เป็นเดือน
สารคัดหลังหรืออสุจิมันยังต้องอยู่อยู่นะครับ
ก็รอผลจากห้องปฏิบัติงาน
ไม่สามารถให้รายละเอียดได้ว่าเป็นบริเวณใดบ้าง

แล้วก็ตรวจหาสารเสพติดสารพิษเพื่อ

เด็กคนนี้โดนวางยาเบื่อจนตายหรือเปล่า

การเสียชีวิตว่าก็เก็บตัวอย่าง
เพื่อไปตรวจหาสาเหตุว่าจริงแล้ว
น้องเสียชีวิตเพราะอะไร

เพราะว่าเขาบอกว่าจากชิ้นเนื้อเนี่ย

น้องถูกทุบตีหรือเปล่า
น้องถูกกดกดทับหรือเปล่า
หรือมีการลากร่างเกิดขึ้นหรือเปล่า

กว่าที่ทุกสิ่งทุกอย่างจะได้คำตอบว่า

ที่บอกเมื่อวานก็คือ ก็อีกสาม

คือแบบน่ากลัวมากคือเมื่อวานมีพี่มา

เรานำเสนอเรื่องนี้ไปปรากฏก็มีโทรศัพท์

กำลังกำลังเนี่ยนั่งอยู่ตรงมดดำเนี่ย

เป็นแล้วถูกแล้วเออถูกแล้วนั่นนี่นะ

เดี๋ยวเวลาเดี๋ยวโทรกลับเพราะดูจากเบอร์ที่มันค้างไว้ใช่ไหมคะ

เราเซ็ตของเราได้แต่ต้องให้ที่ศูนย์ทำ
ไม่ใช่เราทำ ไม่ต้องการโชว์เบอร์อะไรอย่างเงี้ย คนธรรมดาทำได้เหรอแม่

ก็เลยว่าต้องรอว่าพี่หนุ่มอะ

เขาก็บอกว่าพี่หนุ่มเลยว่าเดี๋ยวรออีกสิบนาทีได้ไหม

อืมปรากฏว่าเมื่อวานเนี้ยเหตุการณ์สลดที่สุด
คือคนที่มารับศพน้องเขา
จากโรงพยาบาลตำรวจไปประกอบพิธีทางศาสนาเนี่ย

เป็นครั้งแรกที่ลุงเขาเปิดเผยต่อสื่อมวลชน
ว่าเปิดเผยว่าหลังจากทราบผลชนสูตรของน้องชมพู่เนี่ย

ครั้งแรกอะเหมือนแบบว่า

ทางครอบครัวเขาเนี่ยก็รู้สึกดีขึ้นนะ

เพราะว่าผลมันดีขึ้นกว่าครั้งแรก
มีร่องรอยการทำร้ายร่างกาย

แต่ไม่ปรากฏสาเหตุของการตาย
ทางญาติทางครอบครัวเขาเป็นแค่ชาวบ้านธรรมดา

ก็รู้สึกดีใจที่พบร่องรอย
เพราะทางญาติเชื่อมาตลอดว่าน้องถูกกระทำ

แล้วก็หาตัวผู้กระทำการผิด

ที่โหดร้ายผิดมนุษย์มนา

จะช่วยทางคดีได้มากน้อยแค่ไหน
ในใจลึกไม่อยากให้คนร้ายเป็นคนในชุมชน
คนร้ายมันจะอยู่ในหมู่บ้านเดียวกันไอ้นั้นน่ะมันจะช้ำกว่าถูกต้องไหมอย่างบ้านเธอคนในหมู่บ้านมันรู้จักกันหมดถูกต้องไหมล่ะ

เขาบอกอันนี้คือสิ่งเดียวที่พวกทางญาติพี่น้องขออธิษฐานกัน
ว่าอย่าต้องคนร้ายอย่าอยู่ในชุมชนเดียวกัน
ถ้าเป็นคนในพื้นที่หรือคนอยู่ใกล้ตัวเนี่ย
แสดงว่าที่เราอยู่อะมันอันตรายเกินไปหรือเปล่า อืม
นี่คือครอบครัวนี้มีลูกสาวอีกคนใช่ไหม คนหนึ่งเขามีลูกสาวอีกคนนึง
ที่น้องนอนนอนหลับแล้วคนเล็ก พี่สาวก็นอนอยู่ข้าง
เขาก็บอกว่าเชื่อพ่อแม่ของน้องเขาก็อยากจะฟังความความความคืบหน้าว่า
ศพก็เป็นยังไงเขาก็อยากจะรู้เหมือนกันว่า น้องเป็นอะไรตาย
ซึ่งคุณหมอเขาบอกนะฮะยังไม่ปรากฏสาเหตุการตายหมายความว่า
พบไหมขออนุญาตอีกทีนึงว่าพบนะฮะพบร่องรอยบาดแผลตามร่างกาย
พบร่องรอยบาดแผลตามอวัยวะเพศนะฮะไม่ได้หมายความว่าน้องชมพู่เนี่ย
จะเสียชีวิตจากการถูกข่มขืนซึ่งหมอเขายังออกมายืนยันอยู่ดี
ถูกต้องไหมมันจะต้องรออีกหนึ่งเดือนนะครับแล้วก็ทั้งนี้อาจจะไม่ใช่
ข่มขืนจนเสียชีวิตแต่อาจจะถูกข่มขืนแล้วอวัยวะเพศน่ะ
แล้วแผลที่ติดเชื้อน่ะน้องก็อาจจะติดเชื้อจากแผลติดเชื้อ
จนเสียชีวิตหรือจนตายก็ได้เนื่องจากอะไรในป่ามันมีเชื้อโรค
ใช่ ซึ่งก็เป็นไปได้คือไอ้ข้อสันนิษฐานทุกอย่างวันนี้คือ
เราไม่รู้หรอกว่าน้องเขาเขาเสียชีวิตจากอะไร
แต่จริงมันจะเป็นสิ่งที่ดีสำหรับการตามหาตัวผู้กระทำผิดได้
ถ้าเกิดว่ามันมีข้อมูลอะไรที่มันได้เพิ่มมากขึ้น
ก็ตอนนี้ก็มีกระแสเรื่องนี้ไงคะว่าทำไมตรวจครั้งแรกถึงไม่มีอะไรเลย
ใช่ไหมฮะนี่กลายเป็นเรื่องนี้แต่ตำรวจที่เนี่ยก็จะบอกว่ามันก็เจอ
สาเหตุว่ามีการถูกกระทำชำเราเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ดีที่ตำรวจ จะได้ไปอย่างถูกทาง
ใช่ ถูกต้องเลยนะ นั่นเองค่ะซึ่งความจริงแล้วชาวบ้านเขาก็พยายามหาน้อง
คือแต่ก็แค่งงว่าเด็กสี่วันพี่ แต่เพิ่งเสียชีวิตก่อนเจอไม่นาน เหมือน
ว่าถูกจับ อาจจะหายไปอ่าจากอะไรสักอย่างหนึ่งก่อนจับไปก่อน แต่จุดอะไรที่ทำให้เสียชีวิตเนี่ย
ตำรวจยังบอกไม่ได้ ซึ่งวันนี้ไม่รู้เขาบอกว่าวันที่เกิดเหตุเนี่ย
ก็มีเด็กคนหนึ่งเด็กที่มาให้ปากคำก็เป็นเด็กแค่อายุเพิ่งเจ็ดขวบอะไรอย่างนี้
เป็นเด็กผู้หญิงเขาเล่าให้ฟังอย่างนี้เขาบอกเห็นผู้ชายคนหนึ่งรูปร่างสูงใหญ่เลยนะ
เสื้อสีส้มแขนยาวมีหมวกสีดำเป็นหมวกคนตัดอ้อยนะฮะ
ปิดใบหน้าไว้ทำให้มองเห็นมองไม่เห็นว่าเขาเป็นใคร
แต่รู้ว่าผิวเขาไม่ได้ขาวผิวเขาสีดำนะ
แล้วก็ส่วนกางเกงเห็นไม่ชัดอุ้มน้องชมพู่เนี่ยไม่ได้เนาะ
ที่คนก็บอกเฮ้ยเด็กสามขวบเนี่ยเดินหลงป่าเข้าไปเองหรือเปล่า
ซึ่งบอกไม่ใช่เพื่อนเด็กเจ็ดขวบมันก็บอกว่า
มีคนอุ้มเด็กคนนี้เข้าไปในป่าแล้วก็อยู่ดีวิ่ง
แล้วก็อุ้มเด็กชมพู่เนี่ยไปอย่างรวดเร็วเลย
มุ่งหน้าไปทางทิศทางในไร่มันนั่นแหละตรงที่เด็กหายไปนั่นแหละ
ส่วนตัวคิดว่าอาจจะเป็นเบาะแสของคนร้ายได้อืมแล้ว
เด็กคนนี้เขาบอกว่าผ่านไปหลังจากที่แบบว่าเด็กชมพู่
น้องหายไปวันสองวันเนี่ยเขาก็มาพูดใหม่ว่า
คนที่อุ้มไปอะน้องไปน่ะทำนองว่า เหมือนแบบว่าไม่เห็นหัวคือประมาณว่า
เออ ปิดปิดโม่งไว้หมดเนี่ยแหละ อืม นะฮะ ใส่โม่ง
ก็ว่ากันไปบางทีน้องเขาบอกไม่ใช่คนหรือเปล่า
เป็นผีหรือเปล่าเด็กเจ็ดขวบมาเล่าให้ฟังอะไรอย่างนี้
ซึ่ง ก็ต้องดูกันก็เป็นข่าวที่สะเทือนใจพอสมควรนะฮะ
อ้าวว่ากันไปอันนี้ก็เป็นข่าวลึกเดี๋ยวไปติดตามที่ไทยรัฐนิวโชว
วันนี้คงจะมีไล่เรียงลำดับของข่าวนี้ให้ฟังอีกครั้งหนึ่ง อืม
เดือนที่ผ่านมาในช่วงโควิดเนี่ยเราจะได้ขอบอกเลยฮะ
ฉันคิดถึงการไม่ใส่หน้ากากอ่านข่าวมานานมาก มันรู้สึกอ่านได้ง่ายขึ้นจริงๆ
นี่เราเห็นกระสือเราเห็นกาหังเราเห็นผีปอบกันมาตลอดเนาะ
ตลอดโควิดเราเห็นกันมาตลอดถูกต้องไหมฮะ ได้ยินข่าวมาเรื่อย
เลยบอกว่าไอ้ดวงไฟปริศนาทั้งหลายที่เขาบอกเป็นกาซื้อบ้างเป็นกาฮั้งบ้าง
เราเล่าไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วถูกต้องไหมแองจี้
นี่เป็นที่จังหวัดราชบุรี
ชาวบ้านพบเห็นดวงไฟประหลาดเปลี่ยนสี
เป็นสีส้มบ้างสีเขียวบ้างสีแดงบ้างสีขาวบ้าง
เข้าไปในเชิงเขาหนองกรวยช้างนะฮะตั้งแต่เดือนพฤษภาคมต้นเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา
เอาล่ะชาวบ้านแถวนั้นบอกโอ้โหตายแล้วตายแล้วลอยแล้วลอยแล้วลอยมากันแล้ว
นะฮะลอยกันใหญ่เลยชาวบ้านจับกลุ่มวิพากษ์วิจารณ์กันบอกนี่ดวงไฟนะ
บางคนบอกเป็นปอบบางคนบอกเป็นกระสือบางคนไปหนักถึงเป็นกาหัง
เออ เขาก็เป็นต่างนานานะฮะแล้วสักพักหนึ่งแองจี้ก็จะตื่นตนก
เอาข่าวมาให้ฉันเล่า เดี๋ยวนะ นี่คุณหนุ่มเขาอ่านไปแล้ว
การจับกลุ่มคุยกันเขาคุยกับกี่คนคุณแม่ อุ้ย ไม่ต้องไปเจาะลึก
มันก็ไปอยู่ที่ราชบุรีนะสารแหน่ ก็อยากจะรู้ว่าตอนเนี้ยเขา
เขาห้ามมาอยู่รวมกลุ่มใกล้ชิดกันเขาอยู่กันกี่คนคุณแม่มันได้เหรอ
โควิดนะ เอาอย่างนี้ปรากฏเขาไม่ได้แค่ ถ้าเจอกระสือคง
เขาไม่ได้จับกลุ่มคุยคุยกันปกติเขาร่วมกันออกไปพิสูจน์เลย
เขาร่วมออกไปพิสูจน์เลย จริงเขาร่วมออกไปพิสูจน์เลย

กระสือใช่กาหังใช่ผีปอบใช่อะไรทั้งหลายหรือเปล่า

พยายามโยงไปสิ่งลื้อลับต่างนะ

จะไปตรวจผีปอบจะไปตรวจกระสือกระหัง

นายอำเภอก็บอกเฮ้ยเฮ้ย
ยังมีอยู่ทางอำเภอเจ้าหน้าที่พื้นที่เนี่ยตรวจเช็ค

เขาบอกแป๊บนึงนะอย่าลืมนะว่ายังมีเคอร์ฟิลล์อยู่

เราจะต้องไปพิสูจน์กันว่าไอ้ดวงไฟเนี่ยมันคืออะไร
เพราะว่าสิบบ้านก็บอกสิบอย่าง
บางทีบอกเป็นดวงวิญญาณบางทีบอกเป็นกาสือ
บางทีบอกเป็นกาหังบอกทีบอกเป็นผีพาย
ไม่ได้ ไม่ได้จริง

ไม่มีใครเชื่อว่าเป็นยานอวกาศใช่ไหม
ไม่รู้ยานอวกาศชาวบ้านยังไม่คิดกัน

ปรากฏว่าทางอำเภอเนี่ยก็ให้เขาไปเช็ค
บอกว่าอย่าจะไปพิสูจน์เนี่ยก็พิสูจน์กันได้
อำเภอขอเตือนอย่างเดียวว่า ไม่ให้ฝ่าฝืนเคอร์ฟิว นะ
ชาวบ้านเอาล่ะไม่เคอร์ฟิลล์ก็ไม่เคอร์ฟิลล์
ชาวบ้านแห่ไปกันใหญ่เลยไปพิสูจน์ไฟประหลาด
ทุกคนบอกโอเคสัญญากับทางอำเภอว่า
เราจะไม่ฝ่าฝืนโคฟิลเคอร์ฟิลล์
แต่อำเภอห้ามมาฝ่าฝืนเรา ในการพิสูจน์แสงนั้นเข้าไปกันฮะ
ปรากฏชาวบ้านก็เชื่อมโยงกันไปเรื่องเล่าต่างนานาจินตนาการไปหลายอย่าง
ว่าจะเป็นเรื่องลีลับตำนานต่าง
นะขอให้ใช้วิจารณญาณในการติดตามข่าวสาร
ซึ่งดวงไฟดังกล่าวเนี่ยอาจจะไม่ใช่สิ่งที่ท่านคิด
เพราะว่าตั้งแต่มีการเสนอข่าวมาจนถึงปัจจุบันนี้
เจ้าหน้าที่เนี่ยก็ยังไม่พบเลยว่าไอ้ดวงไฟประหลาดมันคืออยู่ไหน

จึงเชื่อว่าดวงไฟเนี่ยอาจจะเป็นเกิดจากฝีมือมนุษย์เนี่ยแหละเขาก็ว่าอย่างนั้น
ปรากฏว่า มันไปกันใหญ่ไง
ถึงเราจะต้องเอานักวิชาการอะพี่ ต้องไปเอานักวิชาการอะ ว่า
ที่มหาวิทยาลัยราชพัฒน์หมู่บ้านจอมบึงเนี่ย

น่าจะเป็นแสงไฟนะฮะ
จากนักถ่ายภาพกลางคืนโดยใช้โดรนบิน
อืม ไม่ใช่มั้ง ไม่ใช่มั้ง โดรนมันไม่ออกมา
มันไม่วิ่งวนอย่างนี้ไหมโดรนอะ
เราลองไปฟังกันไหมฮะ โดรนมันมีไฟดวงเดียวเหรอฮะ
เดี๋ยวต้องถาม ถามเครนหรอก โดนมันไม่เปลี่ยนสี
มหาวิทยาลัยราชภัฏ นำนักวิชาการก็ ฟันธงนะครับว่าน่าจะเป็นแสงไฟจากนักถ่ายภาพ
กลางคืนที่ผ่านการบินโดรนในเวลากลางคืน ซึ่งจะทำให้เห็นตัวเครื่องบินได้อย่างชัดจะได้ไม่หลงทิศแล้วก็เขาก็เก็บภาพกลางคืนไปพอมีเรื่องมีราวก็ ไม่เห็นอีกเลยนะครับก็ฝากขอความกรุณาหลายๆท่านที่เสพข่าวตรงนี้นะครับให้ใช้วิจารณญาณ ต้องใช้วิจารณญาณ ดังนั้นเราต้องแบบ เฮ้ย มันตอบห้วนเกินอะ
คือชาวบ้านเขาไม่กลัวนะเคอร์ฟงเคอร์ฟิลล์เขาบอกเขาสัญญา
แต่เขาขอไปพิสูจน์ก่อนว่าไอ้ดวงไฟเนี่ยมันคือดวงไฟอะไร

ด้วยเนอะ เขากลัวปรากฏว่าถึงขนาดว่าทางอำเภอจะต้องเอา

แต่อย่างแรกโดรนจะไปถ่ายอะไรก่อน มันมืดเออมันมืดเกินไป
ที่จะเห็นอะไร วิวอะไรเรา ถ้าโดรนแล้วถ่ายในเมืองอะได้ ก็ถ่ายภาพวิวอะไรหรือเปล่า มืดตื้อเลย

แล้วแบบว่าชาว บ้านไม่ได้ไม่ไม่เออ จะไปเห็นอะไร
มันอาจจะเป็นโดรนที่ไว้จับขโมยคาโจร

ชาวบ้านเขาก็ต้องไม่ตื่นเต้นสิถ้าอย่างนั้น
ว่าชาวบ้านเนี่ยเขาบอกเขาต้องรู้ให้ได้

แต่ไฟของเครื่องที่อยู่ในโดรน

มีนะ ไม่สีสีเข้าใจว่ามีสีส้มสีแดง

เออเอออะมันไม่กระพริบเออจริง
แล้วถ้าโดนบินก็สำรวจอะไรอย่างนี้มันก็ต้องบินเป็นทางยาว

แต่ถ้าเกิดเป็นโดรนมันต้องมีการเคลื่อนที่แบบมี

แล้วคิดดูว่าชาวบ้านอะ

เขาถึงบอกว่าสิบหลังก็สิบความเชื่อ

สองเดือนมานี้เห็นบ่อยเนอะหลายจังหวัด
เห็นเยอะมาก ไม่แล้วตอนแรกเราก็คิดว่า
จะมีคำตอบดีที่ออกมา ปรากฏบอกเป็นโดรนว่ะนอกจาก

ที่บอกว่านักข่าวของไทยรัฐตามลงไปในสืบกันเลย

ปรากฏว่ามันเห็นไหมไม่เห็นอยู่ดี
ถ้าเกิดใครเห็นเป็นกระสือนะเห็นตอนแยกเขี้ยวด้วย

เก่งจริงแกให้เขาสักแสนนึงสิกัญชัย

จะไปลำระบำไก่อย่างนี้จะให้เขาทีละห้าพันอย่างนี้อู้

สถานการณ์การระบาดในประเทศไทยสักนิดหนึ่งนะคะ
สำหรับผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้าในวันนี้
ซึ่งนายแพทย์ทวีสินวิศนุโยธินโคศกศูนย์
บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรค
ติดเชื้อไวรัสโควิดสิบเก้าหรือสบค.
ก็แถลงการนะคะสำหรับสถานการณ์การระบาดในประเทศไทย
พบว่ามีผู้ติดเชื้อเพิ่มสองรายค่ะ
ยอดติดเชื้อสะสม สามพันสามสิบสาม ราย
รักษาหายแล้ว สองพันแปดร้อยห้าสิบเจ็ด ราย

รวมผู้เสียชีวิตก็คือ ห้าสิบหก รายค่ะ

เป็นผู้ป่วยสัมผัสผู้ป่วยยืนยันก่อนหน้านี้
คือหญิงไทยอายุสามสิบหกปี
และชายไทยอายุสี่สิบสองปี
ซึ่งเป็นลูกสาวแล้วก็ลูกเขยของผู้ป่วยค่ะ
ที่มีประวัติสัมผัสกับผู้ป่วยยืนยันที่จังหวัดนราธิวาส
เข้ารับการตรวจหาเชื้อในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม
และเคยเข้าร่วมชุมนุมเผยแผ่ศาสนา
กรุงกวาลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซีย
ก็เข้าพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลนราธิวาสราชนครินทร์
ก็ได้ทำการส่งไปรักษาต่อยังโรงพยาบาลสงขานครินเมื่อวันที่สิบพฤษภาคม
เนื่องจากว่าอาการสุดหนักนั่นเองนะคะ
ขณะเดียวกันหลายคนก็อยากจะรู้ว่า
การผ่อนปลนในระยะต่อไปเนี่ยจะมีอาชีพไหนบ้างล่ะ
ที่สามารถที่จะแบบผ่อนปลนกันได้บ้างนะคะ
นายอนุทินชาญวีรกุลรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
ก็เปิดเผยถึงกรณีที่หมอนวดที่เราบอกไปว่า
พี่หมอนวดแต่ละคนนี่คือปิดร้านหมดเลยถูกต้องไหมคะ
ก็ออกมาขอร้องให้พิจารณาอนุญาตเปิดกิจการนวดเถอะ
เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนว่าเรื่องนี้อยู่ที่การพิจารณาของสบค
ในส่วนของสาธารณสุขนั้นอยู่ระหว่างการวางหลักเกณฑ์
เปิดให้บริการตามหลักความปลอดภัย
การป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
ดังนั้นตอนนี้อยู่ในการพิจารณาต้องรออีกสักพักหนึ่งนะคะ

อธิบดีกรมสนับสนุนบริการสุขภาพนายแพทย์ธเรศ
ศกรัฐในระวิวงศ์นะคะ
ก็กล่าวว่าที่ผ่านมาได้มีการหารือกับสมาคมผู้ให้บริการเกี่ยวกับนวด
มีการทำหลักเกณฑ์การประเมินกันแล้ว

วดเท้าอย่างเดียวตอนก่อนหน้านี้ถูกไหมพี่
ซึ่งทำเรื่องเสนอไปแล้ว
เบื้องต้นมีการคุยกันว่าจะเปิดให้ทำหัตถการ
ตั้งแต่ช่วงต่ำกว่าระดับเอวลงไป

คือทางกลุ่มผู้นวดเนี่ยมีจำนวนเยอะไงเป็นแสนแสนคน

แล้วก็บอกว่าถ้าหากว่าสถานเสริมความงามให้ทำต่ำจากคอได้

ยังไม่ได้มีการออกมาบอกว่าจะเป็นอย่างไร
เพราะว่ามันอยู่ในเรื่องของการผ่อนปนระยะที่สองนี่แหละ
ก็คือร้องขอเข้าไปว่าในระยะที่สองนี้ขออันนี้ด้วยได้ไหม
คือเอาง่ายตอนนี้ ร้านนวดเราผ่อนปลนคือส่วนใหญ่เราจะนวดทั้งตัวเนี่ย
ตอนนี้ยังไม่ได้ แน่นอนคำถาม ค่ะ
อย่างตอนนี้ฉันขอร้องประท้วงเนี่ยคลินิกเลเซอร์เปิดเถอะ ไหว้แล้ว
คือตอนนี้ได้เห็นหน้าจริงกันหมดเลยนะเธอเนาะ มันได้
มันได้เห็นหน้า จริงแบบ ย้วย เย้ยแบบ สังขารเพราะว่าไม่ได้ทำอะไรมา เลย
สะกดคำว่าสังขารออกทีวีออกได้เลยจริงนะ
จริงขอให้เปิดโบถงโบท็อกอะไรอย่างนี้นึกออกไหมล่ะ หนาอยู่
ปรากฏว่าโอเคล่ะอย่างน้านวดอย่างนี้น้อง
ร้านนวดเมื่อวันที่สิบเจ็ดที่ผ่านมาเขาผ่อนปลนอย่างนี้ อืม
เขาบอกว่าขอให้นวดเฉพาะเท้าก่อนได้ไหม
ก็จะเป็นร้านนวดเท้า
นวดเท้าก็อนุญาตแล้ว นวด ร้องขอไป

แต่คราวนี้เมื่อนวดเท้าเอาจริงมันไม่ได้เงินหรอก

เพราะส่วนใหญ่เนี่ยคนเขาจะต้องหนวดแผนโบราณ
ไม่เกี่ยวกับอาบอบนวดนะฮะหมายถึงนวดแผนโบราณ
นวดแผนไทย คอบะ คอบาไหล่นะ
ซึ่งตอนนี้มันยังไม่ได้คอบาไหล่
ตอนนี้เหลือเท้าเท้าได้แล้ว

คราวนี้เรารอสักแป๊บนึงว่า

ในแฟนเพจบอกว่า

ยังเลยอะ ตอนนี้ไปทำไม่ได้ใกล้หน้า
ตกตาตกไปหมดเลยเนาะแต่ว่าตอนนี้ มีเข็ม

มีสารต่างมียาเขาก็ยัง

ดูสวยขึ้นนะคะขนาดไม่พึ่งโบท็อก

ตอนนี้กลัวมากเลยพอแอนจี้บอกว่าให้ถอดหน้ากากใส่ดิ

เป็นประเทศที่มีคนใส่หน้ากากอนามัยเกิน เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ
อย่ากาดอย่าตกนะพวกเราใส่ไว้ใส่ไว้ เวลาไปสถานที่ต่างๆ ตอนนี้ห้างเปิดใส่ไปเถอะใส่ไปเถอะใส่เถอะนะ ล้างมือ ล้างมือ อย่าทิ้ง แอลกอฮอล์เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์นะจริง จริง อืม เก้า สิบเจ็ด เปอร์เซ็นต์เพราะ ยังไงเอาจริงๆเขาบอกว่าไอ้ตังระบาดระบาด
แต่คนนี้รอบสองอะมันจะต่ำกว่ารอบแรกเขาบอกว่าตามหลัก
ระบาดวิทยาทั่วไปเนี่ยมันจะมีทั้งหมดสามรอบ นึกออกป่ะเขาบอกไอ้รอบสองเนี่ยเราจะเห็นเมื่อไหร่ อืม

รอบสอง มัน จะไปจบจริงๆเลยอะคือรอบสาม รอบสอง ใช่

ที่สหรัฐบอกว่าจะทำวัคซีนได้เนี่ยจะได้ผลจริงเลย
ทดลองต่างเสร็จเนี่ยคือปีหกสี่

ขนาดอเมริกานะ อเมริกายังหนักสุดอยู่เนี่ย

ทุเรียน lover แองจี้หล่อนกินทุเรียนไปกี่โลแล้ว

พี่เห็นก้านยาวแบบว่า วาง ขายเยอะแยะไม่ ถูก

มันพิเศษแต่หมายถึงว่าก้านยาวเกรดที่ไม่ค่อยดี
นี่ก้านยาวอันนี้ก้านยาวราคาไม่ตกเลย

ทุเรียนเนี่ยเขาไม่ได้มีจำนวนปริมาณมากพอที่จะส่งออกอยู่แล้ว
ดังนั้นแค่เฉพาะคนในประเทศที่จับจองเนี่ย

นยังไม่ออกดอกเขาจองแล้ว โลละห้าพัน เพราะฉะนั้นเรายกยกนนไปก่อน
เพราะนนท์เนี่ยเขาจองกันเป็นข้ามปี
เขาจองสมมุติต้นเลยจองตั้งแต่ปีที่แล้วด้วย
นนทบุรี๓ที่ที่เขาบอกว่ามันจะต้องมีการจองก่อนเนี่ย
มีหลงลับแลหลินลับแลที่พิศนุโลกถูกต้องไหม

เพราะว่าคนจีนแค่ออกดอกปุ๊บ
คนจองตั้งแต่ออกดอก จองทั้งต้นปรากฏปีนี้แหม ใช่
ไม่ต้องจองเหลือให้คนไทยกินปุ๊บ
มังคุดเราไม่ได้กินมังคุดลูกใหญ่มากี่ปีแล้วล่ะ
ปีนี้เราได้กินมังคุดลูกใหญ่เพราะอะไรไม่ได้ส่งออก
ปีนี้เรากินกันเองในประเทศเอาอย่างนี้แต่ขนาดเดียวกัน
เนื่องจากทุเรียนปีนี้อย่าไปนับที่ นน
ปีนี้เขาบอกว่าทุเรียนถูกที่สุดในรอบหลายปี
เขาบอกว่าถูกที่สุดในรอบหลายปีเลยอะ
ทุเรียนก้านยาวนนกับบังขุนนลเนี่ยไม่ต้องออก
คือออกเท่าไหร่ก็เอาหมดเป็น เศรษฐีเมืองไทยเป็นอาเซียเมืองไทย ใช่
ราคาตอนนี้คือร้อยสามสิบกิโลร้อยสาม ประมาณร้อยสามสิบใช่ เมื่อปีที่

คือบางคนแบบเราไปซื้อร้านสมมุติจากร้านที่ขายน้ำส้มคันหรืออะไรอย่างนี้
ทุกคนปอกทุเรียนไปกันเป็นหมดเลยหนูงงมากคุณแม่

อย่างที่ปีนี้เขาบอกเรากินได้ถูก
หนึ่งเห็นไหมทุกคนทำน้ำส้มหมดเลยส้มถูก
ปกติช่วงนี้เป็นช่วงมะนาวแพงนะ
แล้วมันถึงส่ง หน้าร้อน ตอนนี้แพงอยู่ไหม แพงพี่วันนั้นไปถ่ายเขาบอกมะนาวแพงนะ
เพราะแรงจริงชาวบ้านบอกแรงนะ
วันนี้เพิ่งออกไปถ่ายรายการมา วันนี้เอง แต่งงคือ ขนาดร้านร้านขายเย็บผ้าเย็บผ้าใต้ใต้ตึกยังปอกทุเรียนเป็นเลยอะ ใช่ทุกคนได้ จริง ๆ แล้วมันก็ไม่ได้เป็นโรคอะไร
ทำไมถึงส่งไม่ได้อะหรือว่าทางจีนก็ไม่ เขาเขาก็ไม่ให้ ไม่เครื่องบินก่อนหน้านี้มันมีการหยุดไปช่วงนึง
คุณผู้ชมฮะกินทุเรียนถามตัวเองก่อนที่จะกลับมาเบรกหน้า
ปีนี้กินทุเรียนกันไปกี่ลูกแล้ว
ราคามันไม่ได้สูงมากโอเคก็ดีนะช่วยเกษตรกรไทย
แต่คุณกินทุเรียนอาจอันตรายอาจถึงตายได้

แล้วก็เอางี้กินแต่ละครั้งกินทีละเยอะมากน้อยขนาดไหน
ยังไงแบบปกติเออตอนย่าอยู่ฉันก็ไม่ค่อยจะ

เห็นป้าที่มาจากภูเก็ต ไม่เห็นทำอะไรวันๆหนึ่งนั่งแกะทุเรียนกินทั้งวันอะ

คือแบบว่านางแบบมีความสุขกับทุเรียนคือแบบว่านางบอกว่านางยอมอ้วนได้เพื่อทุเรียนอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งจริงในแพทย์เขาเตือนเลยนะคะกินทุเรียนไม่ยั้งทำร่างกายพัง
ไม่ควรกินเกินวันละสองเม็ด

ปกติเรากินทีนึงบางทีครึ่งลูกอะ

นี่คือนับเป็นภูภูใช่สองภู
เขานับเม็ดข้างในเวลาเรากินปกติชิ้นหนึ่งเวลาเรากินภูนึงก็จะมีเม็ดอยู่ข้างใน
หนึ่งจะมีสองเมตรบางภูมีเม็ดเดียว
แล้วแต่อันนี่สองเม็ดนะ

นายแพทย์สารวุฒิบุญสุขรองอธิบดีกรมอนามัยก็เปิดเผยบอกว่า
ทุเรียนจัดอยู่ในอาหารกลุ่มผลไม้ที่มีวิตามินและแร่ธาตุต่าง

ค่ะ หากต้องการกินทุเรียนให้ได้แบบรับประโยชน์แล้วก็คุณค่า อืม

เหรอ กินทุเรียนให้เป็นยาน่ะ
กินตอนตีสี่ตีห้าแล้วมันจะทำระบบขับถ่ายจะดีมากแปลกไหมล่ะ

ไม่ได้ให้กินทีละเยอะๆ ใครเป็นคนบอกว่าแบบว่า ขอโทษไปขัดน้องพี่นึกว่า ไหนไหนไหนใครใคร ไม่เป็นไรได้ เขาบอกว่า ถ้าถ้าสมมติจะกินทุเรียนให้ได้
รับประโยชน์แล้วก็คุณค่าทางสารอาหารที่เหมาะสมไม่ควรกินเกินวันละสองเม็ด ไม่กินถี่ทุกวัน แล้วก็ลดอาหารกลุ่มข้าวแป้งก็คือเอาง่ายๆถ้ากินอันนี้เข้าไป แทนเนี่ย คาร์โบไฮเดรตมันเยอะแล้วดังนั้นถ้าเกิดคุณกิน อืม อ๋อ อย่ากินข้าว
ข้าวคุณกินแป้งอะไรเข้าไปอีกเนี่ยมันก็จะเยอะ
จากนี้คนที่มีโรคประจำตัวไม่ว่าจะเป็นโรคไตโรคเบาหวานโรคหัวใจ
และความดันโลหิตสูง
ควรระมัดระวังเรื่องของการกินทุเรียนมากกว่าคนปกติค่ะ
อาจจะกินได้แต่ว่าต้องกินในปริมาณที่ลดลงมาอีก
มากกว่าคนปกติถ้าเกิดคุณมีโรคประจำตัวแบบนั้นอยู่
เพราะว่าการกินทุเรียนในปริมาณที่มากหรือกินทุเรียนบ่อยเนี่ย
มันจะส่งผลให้ปริมาณน้ำตาลและไขมันในเลือดของคุณ

เอาอย่างนี้ สิ่งที่จะ ต้องเตือน นะวันนี้คือหนึ่งสำหรับผู้ป่วย นี่ยิ่งหนักเลย

ก่อนเพื่อนกลับมาจากเมืองนอกใช่ป่ะ
ก็อยากคนจะกลับไปจากเมืองนอกสิ่งแรกที่เขาต้องการที่สุดหน้าร้อนคือทุเรียนเนอะ

มันเป็นภาพจำเพื่อนก็จะกินทุเรียนไปเป็นลูกเธอ
ลูกหนึ่งลูกหนึ่งจริงแบบทุเรียน lover จริง
แล้วก็กินเบียร์ตอนเย็นบ่ายตายนะ

ทุเรียน ตาย ตาย นางตาย
ฉันไม่กินทุเรียนก็นี่ก็เป็นไม่กินทุเรียนโชคดีไป
แองจี้มึงแช่งให้กูตายเหรอ

คุณแม่น่าจะชิมสักหน่อยไงว่ามันเป็นยังไง
อนฉันกินปุ๊บแล้วไปกินเหล้ากินเบียร์ต่อตาย

ตอนนั้นก็ยี่สิบกว่าแล้วอะ
แสดง มีรายการแฉแต่เช้าแล้วอะไรอย่างเงี้ย หัวใจวาย
เขาบอกว่าร้อนในอะไรอย่างเงี้ยคือต้องค่อยแบบน็อกนางช็อกหรือไป

เขาพูดกันมาตลอดว่าการกินทุเรียนมันไม่ควรกินกับน้ำอัดลม
น้ำอัดลมหรืออะไรที่เป็นประเภทแก๊สกับอะไรอย่างนี้

แล้วอัดอันที่มันเป็นแก๊สเข้าไปในร่างกายอีกอย่างนี้
จะเลอตลอดนะเพราะว่าทุเรียนมันก็มีแก๊สอยู่ในในตัวนั่นอยู่แล้ว

เขาแค่หมายถึงว่ามันไม่ได้เป็นผลไม้ต้องห้ามนะคะ
กินได้แต่ควรกินในปริมาณที่พอดี
หรือถ้าการจะกินทุเรียนเยอะหน่อย
คุณก็ควรจะสลับกับการกินผลไม้ชนิดอื่น
ที่มันเพิ่มความเย็นให้กับร่างกาย
มันร้อนใช่ไหมน้องมังคุดไงใช่ มันร้อน

ใช่แล้วก็กินกินมังคุดเข้าไปก็ได้ค่ะ
เพราะว่ามังคุดก็เป็นผลไม้ที่มีเส้นใหญ่
คือในผลไม้ที่เป็นมังคุดมันจะมีปริมาณน้ำอยู่ข้างใน
เวลากินเข้าไปเนี่ยมันก็จะได้ดับร้อนของทุเรียนได้ด้วย
นี่ไงคุณแพร่ชนิดสอนบอกว่าเหมือนกันเลยค่ะ
พี่ชายกินทุเรียนแล้วกินเบียร์ตามตอนเย็น

อกจริงเธอแต่เพื่อนฉันตายเลยไง

กระเทยกลับมาอู้อยากกินแต่ทุเรียนไงไปได้ผัวฝรั่ง
บล็อกค่ะบล็อกแล้วค่ะบล็อกไปแล้ว
คุณละมัยว่าที่สวิสเตอร์แลนด์มีทุเรียนมาขายเยอะมากเลยครับปีนี้
ที่สวิต ส่งไปได้ไงอะ
เที่ยวบินเราไม่มีออกนอกประเทศเลยนะตอนนี้
ทุเรียนก็ไม่ยากหรอกขนาดหน้ากากอนามัยยังหลุดไปได้เลย
อุ้ยแองจี้คะแองจี้ แองจี้

เอ้า แองจี้ดูข่าวต่อไป
สุด เฮี้ยนหนุ่มถูกฆาตกรรมโหด นั่นคือ อืม
ปรากฏว่าไม่รู้ด้วยความแค้นหรืออะไรก็แล้วแต่

เพราะว่าศพเขาเนี่ยเผาเท่าไหร่ก็เผาไม่ได้
คือเรื่องของเรื่องในกรณีที่นายชาลิต

คือเขาไม่ได้ทำอะไรเขาเขาก็เอาข้าวให้หมู

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่สิบสองพฤษภาคมที่ผ่านมาฮะ

เจ้าหน้าที่ก็ยังไม่สามารถออกหมายจับใครได้
ส่วนญาติเนี่ยไปเป็นพยานให้เจ้าหน้าที่ตำรวจ

ถูกคนร้ายเนี่ยแอบลักลอบ

ตั้งบำเพ็ญกุศลที่สำนักสงฆ์สำนักปราง

มาเผาที่เมนชั่วคราวนะฮะ

ก็ได้นำร่างมาเผา
เผาไปเนี่ยสามชั่วโมงน้อง ไม่ไหม้เลย เผาไม่ได้อะเผาเท่าไหร่ก็เผาไม่ได้อะ อืม อืม
อืม นะร่างเผาสามชั่วโมงที่จริงมันจะต้องแบบว่า ต้องมีไหม ต้องมีหรือไม่อะ อืม
ร่างเหมือนแบบไม่ถูกไฟไหม้เลยเป็นไปได้ยังไง ฮะ เขาใส่เชิงตะกอนอย่างนี้
อ๋อเป็นสำนักสงฆ์ ปรากฏว่า สับปะเลอบอกตั้งแต่ทำศพมาไม่เคยเจออย่างนี้
แล้วทำไง สิ่งที่จะต้องแก้ได้คือต้องเอาญาติพี่น้องเนี่ยกลับมาทำพิธีขอขมาศพอีกครั้งหนึ่ง
แล้วศพเนี่ยนะฮะแป๊บเดียวก็กลายเป็นเท่าฐานได้เลยทันที อืม นี่นี่นี่มีกลิด
คือเรื่องของเรื่องคนเขาก็เลยถามว่าทำไมถึงแบบว่าคิดว่าเป็นอย่างนั้นเคยเจอไหมสับปะเลอบอกว่าอันเนี้ย มีอย่างเดียวเลยคือเขายังไม่อยากไป
เขาห่วงญาติพี่น้องเขาเขาห่วงครอบครัวเขาเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะทำได้คือต้องเอาครอบครัวเนี่ยมาส่งเขาไป

ก็ตอนนี้เขาบอกว่ากลัวมากแล้วต่อไปนี้จะไม่เข้าป่าอีกแล้ว
นี่นี่เอาหมาเข้าไปด้วย
แต่เป็นหมาที่ไม่ได้เป็นหมาบ้านนะ ดูเป็นหมาฝรั่ง

เป็นเด็กคนนึงผู้ใหญ่สามคน

ใครไปสัมภาษณ์มาเขาก็เจออะไรแปลกกันมา
มีได้ยินเสียงอะไรพอวิ่งไปหาก็ไม่มีไม่เจอ
ปูโลกเบี้ยวไงที่บอลูนตกที่เขาใหญ่
อันนั้นมันบอกว่ามืดจนเอามือขึ้นมาไว้ที่หน้าตัวเองเนี่ยก็ไม่เห็น
แล้วก็เกาะกันเรื่อยๆตอนนั้นนักข่าวก็มีนักข่าวแล้วก็มีเจ้าของบอลลูนแล้วก็ ตากล้อง
เกาะเกาะกันไปแล้วมันก็ไอ้ปู่ว่าได้ยินเสียงหมาเห่ามีชาวบ้าน

มันจะเหมือนหมาห้องห้องไปอย่างเงี้ย โอ้โห

ดูดิบอกอ๋อนี่เขาเรียกงูเห่ามันอย่างนี้เองเหรอวะ

เขาคิดว่าเข้าไปใกล้ทั้งสามคน

นางเอกลูกครึ่งโดนปาดหน้าเค้กแย่งพรีเซนเตอร์
ต้องเป็นพี่อ่านอีกแล้วนะข่าวนี้

สกินแลบยาสีฟันพรีเมียมสูตรลด
กลิ่นปาก ทุกคนตั้งใจฟังหมด เกาเหลาชามใหญ่ในวงการกำลังจะกลับมา

พระเอกนางเอกทั่วฟ้าเมืองไทย
ก็เกาะเก้าอี้พรีเซนเตอร์กันสุดตัว
หลังมีนางเอกสาวลูกครึ่ง
สาวลูกครึ่งก็ลูกครึ่งกันทั้งนั้นหรือเปล่าว่าตอนนี้

สาวนางเอกสาวลูกครึ่งที่ได้พรีเซนเตอร์กำลังจะหมดสัญญา

พอข่าวรู้ไปยังผู้จัดการนางเอกอีกคนนึง
ก็เกิดการปาดหน้าเค้กก็เริ่มต้นขึ้น
ผู้จัดการตัวแสบแทงตรงเข้าสู่ลูกค้าเองเลย
เสนอค่าตัวที่ถูกกว่าหลักล้าน

พอรู้ถึงพรีเซนเตอร์เจ้าเก่าก็ดำราคาสู้

งานนี้โป๊ะแตกหม้อใหญ่ลูกค้าโทรหา
เล่าเรื่องทีมงานเบอร์เกอรี่ปาดหน้าเค้ก
ทีนี้จากเค้กไม่กินแล้วแต่ก็กินเกาเหลากันแทน
แม้อยู่ช่องเดียวกันแต่เรื่องเงินเงินทองไม่เข้าออกใคร

แต่ก็ตอนนี้แคนดิเดตอยู่มีแค่สองคน ใคร

จะแอปทำไมล่ะหัวหน้าตบใคร ครึ่งช่องเดียวกัน ถ้าหนูไม่แอปหนูเดี๋ยวทัวร์ก็
ลงหนูอีกสิคุณแม่ แค่ไม่กี่ช่อง ก็บอกแล้วไงเบรกสามช่วงทัวร์ลงเยอะ ตอนนี้ช่องหนึ่งมีเยอะกว่ามาก ใช่ แต่สองคนนางเอกเนี่ยก็เฉย เยอะเยอะกว่าเยอะเลยแหละค่ะ

จัดการ ทะลวงไปที่เอเจนซี่เลย
หรือผู้จัดการเล็กผอมจะได้ชัย

ก็ไม่รู้ผู้จัดการตุ้ยนุ้ยหรือผู้จัดการผอมเล็ก

คนที่ไม่ใช่ผู้จัดการลูกครึ่งไงต้องได้ไป

ก็ลดไปเป็นล้านหนึ่งอะลดให้ล้านหนึ่งอะ
คือคนที่มาชิงก็ลดแล้ว ใช่

เพราะช่วงนี้เป็นช่วงเปลี่ยนถ่ายสัญญาลูกค้าใช่ไหม
กับอีกหนึ่งคนคุณแม่คนนี้คือตัวแม่ของวงการเลย
หลุดพรีเซนเตอร์ที่คู่บุญมานานกว่าสิบปี

เพราะว่าทุกคนทุกทีสินค้าตัวนี้จะง้อนางเอกซุปเปอร์สตาร์คนนี้มาก
แต่นี่ไม่ใช่คู่ไม่ใช่ไม่ใช่คู่เมื่อกี้นะคนละเรื่องแล้วนะ
ใช่เพราะว่าเป็นช่วงของการเปลี่ยนถ่ายสัญญา
แล้วคุณเป็นผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับ ไปให้ใคร
ก็ ไม่รู้ว่า จะอะไรแต่แต่คือนางเอกเหมือนกันอ๋อยังไม่รู้

ผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับ ความสวย

เครื่องสำอางแหละคุณแม่เครื่องสำอาง

ไม่ใช่แต่คือเขาอยู่ด้วยกันมานานคือแบบ
คือคนนี้คล้ายเป็นแบบแบรนด์

มันก็สิบปีแล้วเนอะ ก็ไม่รู้คุณแม่
คนนี้ไว้อะแต่ครั้งนี้ถึงยอมไม่รู้ว่าเพราะ
โควิดหรือเปล่าหรืออะไรแต่ยอมที่จะ ทิ้งคนนี้ไปอะ แต่นางเอกลูก

นุ้ย นี่นะแซวนะ น้องแองจี้คะทำไมว่าพี่เออย่างนั้นคะ
เร็วมากเลยเปลี่ยนเร็วมากเลย

ยังไม่เจอกัน ก็เดี๋ยวก็ แหมคุณแม่ก็ปิดได้ไม่นานหรอกเดี๋ยวก็ลองลองดูโฆษณาเปลี่ยนละกัน
ตอนนี้ก็เจ้าแม่โฆษณาก็ลูกครึ่งก็มีไม่กี่คนเอง

ไปสืบมาวันนี้ก็ได้แหล่งข่าวชั้นดีมาเลยแหละ

ขนาดตัวแม่เขายังหลุดเลยนะโฆษณาน่ะ

ไม่ฮะคนนี้ไม่ต่อแล้วเหรอหรือแบบ

ถูกต้องเวลาเราให้เราต้องให้เยอะ
สมโซโลแกนเราสดใหม่ให้เยอะ
อะไรข่าวเก่าเราไม่มาเล่าต่อคุณแม่ปล่อยให้เล่าไป

ทัวร์ลงแองจี้มันก็ไม่อ่านอยู่ดีนะ
เพราะมันต้องไปหาข่าวใหม่ตลอดเวลา
ก็มาทัวร์มาลงหนูอะไรหนูไม่ได้น่าชม
ไม่ได้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวไม่ต้องมาทัวร์ไม่ต้องมาลง
งั้นเรื่องต่อไปก็ได้ อ่ามาเรื่องต่อไป
เรื่องของคุณแต้วเซ็กซี่เบาในชุดว่ายน้ำนะ
ไฮโซไนก็มากดไลค์นะคะแต่ว่ามีคนดราม่าด้วย

ไม่ว่าจะขยับตัวทำอะไรตอนนี้ก็จะโดนจับตามอง
แล้วก็เป็นประเด็นตลอดสำหรับสาวแต้วนัทพรนะคะ
หลังจากเลิกรากับคุณต้นไปที่คบกันมาสิบสี่ปี
ก่อนจะมีข่าวซุ่มปลูกต้นรักกับไฮโซใน
ทำให้มีบางส่วนที่ไม่โอเค
ล่าสุดคุณแต้วค่ะก็ลงรูปส่งความสดใสเซ็กซี่เบาในชุดว่ายน้ำ
รูปที่เราเห็นคือข้างบนเขาใส่ชุดเต็มอยู่แล้ว
แล้วก็ชุดข้างล่างก็แบบไม่ได้แบบถ่ายให้เห็นมากมาย

แต่ขนาดได้เลยนะ อ่าใช่ผอมเลยตอนนี้ออกกำลังกายเยอะ
แต่งานนี้กลับมีประเด็นขึ้นมาหลังจากที่มีบางคนเข้าไปคอมเมนต์
ต่อว่าแต้วในรูปดังกล่าวนี่แหละ

ก็ทำให้มีแฟนคลับที่ไม่พอใจเข้าไปคอมเมนต์ตอบโต้กันแบบรัวเลยทีนี้
จนกลายเป็นดราม่าเดือดกลางไอจีเลยจ้ะ
ตามนี้เลยที่พี่เห็น นะ แฟนคลับก็ชอบ อ๋อมีเข้ามามีเข้ามา เออนะ
คือมีคนที่เป็นแฟนคลับน้องแต้วอยู่แล้วที่แบบชอบแล้วรักเลย
แต่มันก็จะมีบางกลุ่มคนที่ดราม่าเข้าไปในนั้นเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยก็มีสองฝ่าย
ส่วนส่วนชมพู่นะฮะและสายฟ้าพายุเป็นเจ้าประจำของเราค่ะ
มีให้ดูทุกวัน วันนี้ ปิ้งข้าวเกรียบ เมื่อวานดูนั่นน่ะ พี่ถ้าสมมตินั่งดูแล้วจะติดเนาะ
ติดสองคนนี้น่ารัก ขนาดว่าตัวเองมันมันพูดเก่งอะเนอะไอ้ตัวอ้วนๆอะเนาะ นั่นคนน้อง
คนตัวน้อง คนน้องตัวใหญ่เป็นสองเท่าของคนพี่ ที่หน้าเหมือน
ของวันนี้ตลกอยากรู้ว่าลูกโป่งใครเป็นคนปล่อยขึ้นไป
อันนี้ของเมื่อวานก็โทษพ่อ นางบอกว่าพ่อทำ
แม่มันก็ว่างนั่งถ่ายรูปลูกทั้งวันเนาะ
คุณแม่โพสต์เขาเก็บได้แบบว่าอินเทอร์มาก
แล้วก็ส่งให้ลูกกินแต่ว่าระหว่างที่โพสต์ท่ากับข้าวเกลียบนั้น
ก็มีตัวขโมยซีนคือน้องพายุนั่นเองก็แวบเข้ามา

ยอมทุกชุด ทุกวันเต็มตลอด อืม
นี่คือชุดปิ้งข้าวเกียบว่าว

ที่เห็นน่ารักเห็นคลิปแบบหนึ่งนาทีสองนาทีนี่คือ

เคยอยู่กับที่คือวิ่งตลอดเวลา

เป็นคน หวานเจี๊ยบ พี่เลี้ยงไม่ไม่เจี๊ยบเจี๊ยบที่เคย
นอนแล้วมองหน้ากันแล้วแบบเราทำอะไรกันอยู่

ต้องมีแรงเยอะมาก

นางบอกเดี๋ยวทุกวันนี้ง่ายไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะ
ถึงเวลาหาหมอเลยนะนางก็บอก

ช่วงหน้าคุณทำไมคนแชร์รูปหมากกันเต็มไปหมดเลย
ซิกแพค แน่น ขนาดนั้นอืมอะเดี๋ยว ให้ดู

ดูดูกล้ามดูกล้ามน้องหมากนะฮะ
และคนที่ได้สัมผัสก้าวน้องหมากในฉาก
ป้าบเข้าไปเต็มจอคือมิวนิษฐา

มิวล่วงเกินล่วงเกินหมากเยอะมากนะเรื่องนี้นะ

ทำไมไม่เอาออกไปคือจะบังทำไม

ครั้งแล้วน้องเจมมาก็ครั้งหนึ่งแล้ว
ไอ้ไอ้เนี่ยที่แบบว่า

ชอบ ไปติดตามละครกันได้นะคะ

สวัสดีค่ะ